คุณผู้ชมคะส่วนช่วงฝากร้านกับไทยรัฐสู้โควิดวันนี้นะคะ
ใครที่มีปัญหาเรื่องของเท้ามีกลิ่นอับหรือว่ารองเท้ามีกลิ่นเหม็นเนี่ย
ต้องดูเลยนะคะเป็นผลิตภัณฑ์สเปรย์ระงับกลิ่นอับจากเท้า
แบรนด์บุ๊กส์นะคะวันนี้คือเจ้าของของแบรนด์เนี้ย
เขาบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยเขาทำบริษัททัวร์ต่างชาติ
แล้วก็รถเช่ารถรับส่งนักท่องเที่ยวแล้วก็เลยทำสเปรย์ระงับกลิ่นอับจากเท้า
ขายนักท่องเที่ยวที่มาใช้บริการรถเขาด้วยทีนี้พอติดโควิดไม่มีนักท่องเที่ยว
ก็เลยทำมาปรับมาสำหรับลูกค้าคนไทยช่องทางการติดต่อสั่งสินค้า
ก็คือตามนี้เลยนะคะเบอร์โทรขึ้นให้แล้ว
หรือว่าจะแอดไลน์ก็ได้ราคาสองร้อยเก้าสิบห้าบาท
เขาบอกว่าฉีดได้ทั้งเท้าแล้วก็รองเท้าด้วยค่ะ
นี่นะคะเราก็จะรีวิวแบบนี้ให้คุณผู้ชมทุกวันนะคะ

คือเราอยากจะช่วยคุณผู้ชมทุกท่านจริง

จะเป็นอาหารเป็นสินค้าเป็นภาพหรือเป็นคลิปก็ได้นะ
สองค่ะบอกชื่อรายละเอียดสินค้าสถานที่ตั้ง
เราจะจับมือกันผ่านช่วงเวลาลำบากในช่วงโควิด สิบเก้า นี้
ไปด้วยกันมาฝากร้านกับเรากับไทยรัฐทีวีนะคะ